เขาจะรอ

เอาไป ครับ

ก็เป็น พีเรียดที่แตกต่างนะผม
ก็เป็นหัวเมืองทางทางเหนือครับผม
ผูกพันกับกับบ้านเมืองของแต่ละเมืองเนี่ยมันมัน
ส่วนตัวก็คือได้รับหน้าที่ให้ทำมาให้ทำหน้าที่เป็นนักแสดงครับ

ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับผมว่าอย่างที่เคยบอกไปตลอดเวลานะครับ
ที่ สมัยนี้ ใครจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้ครับผมก็
ก็อย่าไปใส่ใจเลยก็รับชมผลงานไปอย่างมีความสุขแล้วกัน
ครับ ก็ไม่ได้เล่นบทนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับผมดีใจหนึ่งอย่างแรกเลยคือ
ผมชอบวิธีการทำงานของพี่อ๊อฟพงพัฒน์
แล้วก็สองชอบละครเรื่องนาคี
แล้วก็ดีใจมากที่เล่นกับแต้ว

มีสองนางเอกใช่ครับก็ถือว่าเป็นสองนางเอกใหม่ที่ร่วมงานด้วย
ครับผม กับพี่ออฟแล้วก็พี่แต้วป่ะ เอ่อ
พี่อ๊อฟเนี่ยเคยเล่นในสี่หัวใจ
Part part ของพี่อ๊อฟแล้วก็แต้วเนี่ยครั้งแรกครับ
คิดว่าบทบาทถ้าเกิดมันออก on air ไปจะถูกใจคนดูแล้วแบบ

เพราะว่าความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
แต่ว่าความตั้งใจความสวยงามของละครของทีมงานเนี่ยเรา

แล้วก็ถ้าใครชอบก็ขอบคุณ
ถ้าใครไม่ชอบก็ลองเปิดใจดูครับ
ยินดีครับยินดีขอบคุณมากด้วยที่เปิดดูแล้วก็เปิดดู
เรื่องพิสูจน์ฝีมือจริง ๆ แล้ว
มันเป็นความท้าทายของส่วนตัวนะครับผม
ก็เราอย่างที่บอกเราทำเต็มที่อยู่แล้วครับ
ส่วนเรื่องที่ผ่านมาเรื่องคลื่นชีวิตที่ผ่านมาเราก็

ก็ผมว่าหลังจากนี้ไปทุกเรื่องผมก็เต็มที่ครับ

ดอกไม้มาเลยทีเดียว หอมดีฮะหอมดี
ใช้เวลาเตรียมการนานไหม น้องคิมไปหาดอกไม้ แพงอะไรมาให้ อ๋อเหรอครับ

มีคนแท็กมาให้ดูว่ามันหมายความว่าอะไรครับผม
ก็ดีใจดีใจฮะ

ครับผมก็ส่วนปกติเนี่ยส่วนใหญ่

สวยดีครับก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
เออคง

สวยงามแล้วก็ถึงวันเวลาก็ต้อง

พอ ไม่คิด ใจ น้องเขามีให้ทั้งความหมายทั้งสีอะไรเงี้ยแสดงว่าน้องเขาใส่ใจกับตัวเรามาก

หยิบยื่นอะไรดีมาให้ขอบคุณที่

เออไม่มีฮะ วันเกิดน้องเห็นว่าแบบยกดอกไม้มาทั้งสวนมาจัดให้เขาเลยเซอร์ไพรส์

ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายรอบแล้ว
ก็คือถ้าเขายิ้มเราก็ยิ้ม
เขาชื่นใจเราก็ชื่นใจไปด้วย
ใช่ใช่ก็ต้องนัดแนะกันหน่อยเพราะว่าก็ยิ่งใหญ่ใช้เวลาเหมือนกันครับ

มอบให้ น้องบอกว่าหมากเป็นคนหวานขึ้นจากที่เห็นแบบภายนอกดูเป็นแมนแต่มีคิดว่าจะมี moment นี้จัดดอก เป็นผู้ชายหวาน เหรอครับ มันอาจจะเป็นอิทธิพลมาจากน้องนั่นแหละครับผม

จริงเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม
แต่ว่าก็วันสำคัญอะไรที่
เป็นวันสำคัญนะก็มีของมีอะไรให้นิดหน่อยครับ
แล้วตอนนี้เป็นช่างภาพส่วนตัวกับ ผัดกันแล้วนางซื้อห้อง

กล้องเขาขี้โกงครับถ่ายไงก็สวยครับ

ก็มีบ้างครับแต่จริงๆก็
อยากไปอยากไปเก็บภาพนั่นแหละครับผม
ก็ได้ภาพที่น่าประทับใจมาครับผม
ก็สอนใช้กล้องไปธรรมดา
เล็กที่เพิ่งออกมาของน้องได้เห็นยังฮะ
ยี่ห้อเสื้อผ้าใช่ไหม

สวยน้องเอาให้เคยเอาให้ดูแล้วครับผม
ก็ได้ช่างภาพคนเก่งมาถ่าย
แล้วก็ได้นางก็ลดน้ำหนักด้วยอะไรอย่างนี้ก็คง

เหมือนน้องฟิตหุ่น firm หุ่นเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ใช่ใช่
ใช่ก็ก็เป็นผลดีต่อ Product สินค้าแล้วก็ตัวน้องด้วยครับ

สวยดีนะผมไม่ได้มองว่าอย่างนั้น

น้องครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของ

ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอก งั้นถามวันเกิดน้องทำไมถึงหมากถึงเลือกที่ทำ photobook ให้กับน้อง จริงโอ้โห
อยากทำมานานมากแล้วเรื่องโฟโต้บุ๊กก็
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ เรามีเวลาเลือกรูปแล้วก็ทำ ออกมา
ครับผม ทำมาสองเล่มอืมทำมาสองเล่ม
แตกต่างที่หน้าปกอย่างเดียวข้างในเหมือนกันครับ
เอาไว้ให้น้องอันหนึ่งแล้วก็ผมเก็บไว้ดูอันหนึ่ง

เรื่องช้อน อ๋อ
ให้กำลังใจ มีคอมเมนต์ อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวนะเลือกทีมเดี๋ยวไม่ใช่
ถ้าวันนั้นเคนถ้าวันนั้นถ้าวันนั้นเคนได้เข้ามาดู ผมก็จะพูดว่าเคนสู้ๆนะ
วันนั้นพี่ช้อนเข้าไปดูพี่ช้อนสู้นะ
ผมก็ผมก็ไม่ได้เลือกทีมไม่ได้มีอะไรครับผม
ก็ถือว่าให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานที่เรารู้จักกันครับผม
อ่าฮะ ไปกระแสมาที่พี่หมากเยอะไหมคะ
แสมาที่ผมเยอะไหมสำหรับส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้นะ

แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือแล้วแต่คนจะคิดครับ

ก็เพื่อนนักแสดงด้วยกันเราก็ต้องให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
ครับผมครับผมครับผมตอนนี้เรื่องซาแล้วมั้ง โอเค ครับผม ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณค่ะ กระดาษทำไม กระดาษด้านโน้น อะครับ
เลยเหรอ
ใช่ไหม
หมาเลยครับ
มองตรงวิดีโอด้วยค่ะ
จริง ครับ